ผู้หญิงสองคนนี้ออกจากผับหรูที่พัทยา ขับรถไปเจอตามประกบยิง
ได้รับบาดเจ็บเลยนะครับปรากฏว่าไปจับคนที่ตามประกบยิงได้คุณพระราพร
ค่ะ คือเขาบอกว่าก็ไม่รู้ว่านักเที่ยวมาชนโต๊ะอะ
ก็เลยขับรถตามคุณผู้ชมฮะตามไปยิงผิดตัวครับโอ้โห
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองที่ผ่านมาครับบนถนนพัทยาเหนือสายสาม
ตะบนนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับห่างจากสถานบันเทิงแห่งหนึ่งไปห้าสิบเมตรเท่านั้น
มีรอยถูกยิงที่กระจกประตูด้านข้างคนขับแตกทั้งบานเลยนะ
กระจกประตูหลังเนี่ยนะครับเป็นรูกระสุนหนึ่งรูแล้วก็ปลอกกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรหกปลอกอะ
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานสิครับ ผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน
พลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลคือนางสาวหลี่ซินหญิงอายุยี่สิบสามปี
คนนี้ชาวจีนนะเธอเป็นคนขับนะครับถูกกระสุนที่มือซ้าย
ส่วนนางสาวทิพวรรณโวลาอายุยี่สิบหกปีนั่งข้างคนขับ
กระสุนฝังอยู่ในโพรงจมูกครับ หัวหน้ากาดของสถานบันเทิงเล่าแบบนี้
บอกว่าผู้ก่อเหตุมาเที่ยวแล้วก็มีปัญหากับกลุ่มนักเที่ยวชาวเกาหลี
โดยผู้ก่อเหตุเนี่ยเดินไปบอกกาดหน้าประตูบอกว่าถูกกลุ่มนักเที่ยวชาวเกาหลี
เดินชนเนี่ยกาดก็เลยเข้าไปห้ามปรามแล้วขอร้องว่าอย่ามีเรื่องกันเลยแยกแยก
แยก จนตีสองครับนะครับผับก็เคลียร์ลูกค้าให้ออกใช่ไหม
เห็นผู้ก่อเหตุไปขึ้นรถครับเป็นรถเก๋งแจ๊สสีดำ
ขับตามรถเมอร์ซีเดสไปจากนั้นได้ยินเสียงปืนสัก หกถึงเจ็ด นัดได้
ลองฟังดูฮะ มีพูดกันว่า
กันหรือเหยียบอะไรกันเนี่ยตรงทางช่วงไปห้องน้ำเนี่ย อืมก็บอกมีเต้นกระแทกกันด้วย ใช่ประมาณประมาณ ประมาณว่ากระแทกกันแรง ตอนที่ออกมาด้านนอกร้านก็มีทำท่าเหมือนเหมือนจะมาเข้ามาหาเขาเหมือนกัน อ่าประมาณนั้นครับ มาหาเรื่องเบนซ์ คุณผู้ชมตามมานะตามมานะดูนะว่าจับคนร้ายได้ที่ไหน
กล้องวงจรปิดที่แยกพะเนียดช้างครับเจอรถเก๋งสีขาว
เป็นของนักเที่ยวชาวเกาหลีนะขับออกมาก่อน
ส่วนรถเมอร์ซีเดสก็ขับตามหลัง
โดยคนร้ายขับรถเก๋งสีดำตามมาติดติดติดแล้วยิงใส่ฮะด้านข้างคนขับ
แล้วก็หลังรถรูพลุนทีเดียวหลังก่อเหตุก็ขับออกสุขุมวิท
ผู้ครอบครองรถคือนายนบพรอินป้อมหรือว่าเบนส์อายุยี่สิบเก้าปี
ล่าสุดตำรวจไปจับในเบนซ์ได้ที่ไหนรู้ไหมครับคุณผู้ชมฮะ
โน่นไปกบดานอยู่บ้านพ่อที่จังหวัดสุโขทัยโน่น
หลังจากพบสัญญาณโทรศัพท์มือถือตอนเจ็ดโมงกว่า
ขับรถผ่านจังหวัดสระบุรีก็เลยประสานตำรวจภูทรภาคหก
ให้สกัดจับแล้วก็ยึดปืนที่ใช้ก่อเหตุเอาไว้ได้ครับ
เบ้นสารภาพบอกว่าผมก่อเหตุจริงแหละแต่ยิงผิดคัน
สาเหตุเพราะกลุ่มนักเที่ยวเกาหลีเต้นมากระแทกเขา
กระเด็นเลยแล้วไม่ยอมขอโทษก็มีปากเสียงกัน
พอผับปิดผับเลิกจะตามไปเอาเรื่องคิดว่าคู่กรณีขับเมอร์ซีเดสฮะ
แล้วเกิดอารมณ์ชั่ววูบครับลองฟังเขาหน่อยฮะ เอางี้เราไปทำอะไรเขายิงเขาตายไหม ที่ไหนยิงไปกี่ที ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับจำไม่ได้ครับ ยิงที่ไหน พัทยาเมื่อไหร่ครับ เมื่อคืนแล้วเรานี่ที่นี่สุโขทัย ที่พัทยาครับ เมื่อคืนครับ
ตำรวจสภ.เมืองพัทยาท้องที่เกิดเหตุเข้าไปรับตัวมาดำเนินคดีแล้วนะ
แจ้งข้อหาพยายามฆ่าหนึ่งแล้วนะมีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และสามยิงปืนในที่สาธารณะและสี่ทำร้ายร่างกายผู้อื่นครับ